สามีมีอาการป่วยจิตและประกอบกับประกอบกับดื่มเหล้าเข้าไปด้วย
เมียเดินเข้ามาถึงบ้านเอาขวดเบียร์เครื่องเลยค่ะ
แล้วก็มีการดึงมีการทำร้ายกันจนเสื้อขาด
เมียบอกว่าโอ้โหเจอแบบนี้เนี่ยไม่ไหวนะ
แล้วเดี๋ยวดูนะตำรวจต้องเกลี้ยกล่อมอยู่นานเลย
จนผู้ชายคนนี้ยอมมอบตัวนะคะ ไม่มีครับคือตัวไม่มีกับตำรวจเลย
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้ออกมาแล้วออกมาหาตำรวจ
เห็นไหมตำรวจเจรจาอยู่คุณมรดีดูสิ
เป็นสิบนายมีทั้งโล่มีทั้งอะไรไม้งามมาหมดเลยค่ะ

เนี่ยเหตุการณ์เนี้ยตำรวจสพเมืองพัทธลุงเนี่ยนะคะ

แล้วก็เข้าไปคุมตัวนายสิริชัยอายุสามสิบเจ็ดปี
คือเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งมาว่านายสิริชัยไปทำร้ายร่างกายภรรยา

ก็ไปที่บ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนี่แหละนะคะ
ตอนไปถึงเพื่อนบ้านยังห้าม

อารมณ์เขาเริ่มสงบลง

จนสุดท้ายนายสิริชัยออกมา
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่พาไปโรงพยาบาลพัทธลุง

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพัทธลุง

แล้วก็มานั่งคุยเล่าให้กับตำรวจฟังแล้ว

ชื่อว่านางวิไลอายุห้าสิบเจ็ดปี
นี่ป้าเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตอนนั้นเนี่ยนะป้าเดินเข้าบ้าน
จู่เนี่ยผัวป้าเนี่ยมันก็ปลาขวดเบียร์ที่ถืออยู่ใส่ป้า
ป้าก็วิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้าน
แต่ผัวเนี่ยก็เดินตามไปแล้วก็ฉุดกระชาก
ดึงดึงจนเสื้อป้าขาดเลย
เอามาให้ดูว่าเนี่ยเสื้อป้าขาดแบบนี้
แล้วก็เอาสิ่งของปลาปลาปลาปลามาใส่
โอ้โหเราก็เลยถามไงว่าป้า
สามีของป้าเนี่ยที่บอกว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวทน่ะ

ป้าก็บอกว่ารักษาอยู่กินยาอยู่ปกติเนี่ยนะ
ก็อะถ้าเกิดว่าดื่มเหล้ามาเมื่อไหร่เนี่ย
อารมณ์มันจะปี๊ดอารมณ์จะรุนแรงขึ้นมาเลย
แล้วไม่รู้เนี่ยมันมีเรื่องยาเสพติดด้วยหรือเปล่า

พอกันทีเนี่ยคบหากันมาเจ็ดปีนะเมื่อก่อน

แต่พอเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยอาการมันแปลก

นี่ต้องกินยารักษาอาการป่วยทางจิต

เดี๋ยวตำรวจก็เลยต้องมีการประสานญาติต่อ
ให้มารับตัวนายสิริชัยไปดูแลต่อไปด้วย
นี่ดูสิตอนที่จะเอาตัวขึ้นรถนะเอาขึ้นเปรย์เนี่ยนะ
นี่ก็ต้องใช้เวลาอยู่อีกแบบพักนึงเหมือนกัน

จะได้ไม่ไปก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ